ใกล้แล้ววันแห่งความรักวันวาเลนไทน์เขาบอกว่า สี่ คำง่ายๆ แต่ยากที่จะพูด
นั่นก็คือแต่งงานกันไหมแต่งงานกันเถอะนะหลายคนไม่กล้ากว่าจะตัดสินใจกันได้นะครับ
ดังนั้นเราพาคุณผู้ชมที่กำลังตัดสินใจว่าจะไปแต่งงานกันที่ไหนดี พาไปสองที่กันก่อนนะครับ ค่ะ
ไปที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย เขาถือว่าเป็นสุดเขตประเทศไทยแอดผาไดเวียงแก่นนะครับ
เป็นการจดทะเบียนสุดประเทศไทยไงคุณ แสดงว่าความรักของคุณต้องสุด ๆ จริง ๆ
ที่นี้เขาเลยจัดการแต่งงานด้วยนะครับจดทะเบียนสมรสกลางแม่น้ำโขงในวันวาเลนไทย
ส่วนที่จังหวัดตรังแน่นอนเตรียมความพร้อมงานวิวาใต้สมุทรนะครับ
นี่เขายังไม่แต่งนะ ต้องซ้อมต้องฝึกก่อน ต้องซ้อมกันก่อน
ดำน้ำลงไปจดทะเบียนลงไปแต่งงานกันยังไงต้องซ้อมเพื่อความปลอดภัย
ก็เป็นคู่บ่าวสาวเจ็ดคู่นะครับซ้อมเรียนดำน้ำที่สนามกีฬาอบจพัทธลุง
คอยให้คำแนะนำกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ
จากคู่บ่าวสาวหลายคู่บอกว่ายังไม่เคยมีประสบการณ์เลยครู

เป็นเรื่องยากนะคะต้องเรียนนะคะไม่ใช่ใครจะดำได้เลยนะคะ
ใช่นะครับธรรมดาดำสน็อกเกอร์อย่างเดียว

โสด ไม่ไม่โสดดำสนอเกิลแต่ว่าจับมือกัน
ไม่คราวนี้ไงต้องมาดำแบบจับมือกัน
ธรรมดาผมไปเที่ยวคนเดียวไง
คราวนี้ต้องจับมือกันดำไปจดทะเบียนกันนะฮะ
ครั้งที่ ยี่สิบ แล้วนะครับในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้
วันแรกครูสอนอะไรบ้างคุณรู้ไหม
ครูสอนวิธีการใช้ชุดสกูบ้าในการฝึกหายใจ
บรรยากาศก็ถือว่าเป็นไปอย่างสนุกสนาน
ถ้าวันที่สองครูจะพาบ่าวสาวลงดำน้ำในทะเล
ซึ่งเป็นสถานที่จริงนะบริเวณเกาะมุกและเกาะแหวน

เพื่อให้ครูบ่าวสาวคุ้นเคยกับสถานที่ความลึก สิบแปด เมตรนะครับ

ชี้อะไรนะถ้าอยู่ข้างบนเนี่ย
ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้อย่างนี้เหรอ?

อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคือชี้อะไรเราก็เห็นตามด้วย
นี่คือความรักนะฮะแต่คราวนี้
ชี้ปากการังก็เป็นปลาการ์ตูน
ชี้ปลาการ์ตูนเป็นปลาฉลาม

ก็ถือว่าได้ดูความงดงามใต้ทะเลด้วยนะครับ

สถานที่จดทะเบียนใต้ทะเลอย่างเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เพื่อจะต้อนรับพิธีวิวาใต้สมุทร
ที่ใกล้จะมาถึงเต็มทีแล้วนะครับ

ลงใต้ทะเลขึ้นไปบนภูเขาเลยค่ะ

แห่งประเทศไทยและเทศบาลตำบลม่วงยาย
แถลงข่าว จัด งาน รักสุด เขตประเทศไทยสาวจากชน เผ่าไท ลื้อ นะครับ

เป็นการจัดงานที่บริเวณ
แก่งผาใดในตำบลม่วง
กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
ภายในงานคู่รักก็ต้องก็จะต้องล่องเรือนะคะจากบ้านห้วยลึก
ไปขึ้นที่แก่งผาใดระยะทาง ห้า กิโลเมตร
ล่องเรือไปก่อนกลางแม่น้ำโขง
จากนั้นก็จะไปจดทะเบียนบนผา
ขออภัยนะคะบนแก่งผาใดซึ่งอยู่กลางแม่น้ำโขง
ซึ่งถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดของแม่น้ำโขงก่อน
ที่จะไหลเข้าสู่ประเทศลาวค่ะ

จดทะเบียนสมรสแล้วในช่วงค่ำนะคะ
บรรดาคู่รักที่จดทะเบียนในงานรักสุดเขตประเทศไทย
และผู้ร่วมงานก็จะร่วมกันรับประทานอาหาร
แบบขันโตกาล่าดินเนอร์
พร้อมชมการแสดงของชนเผ่า เก้า ชนเผ่า และการประกวดบทเพลงแห่งรัก ประกวดคู่รักท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นจัดบริเวณสวนสาธารณะแก่งผาไดค่ะ
สำหรับการจัดงานแต่งงานไม่ใช่จดทะเบียนเสร็จแล้วก็จะจบนะคะ
พากลับมามีงานฉลองให้ญาติญาติได้ร่วมกันรับประทานอาหาร
จดทะเบียนแปลกแบบนี้ได้เที่ยวด้วย ใช่
แต่ว่าถ้าทั่วโลกนะคนที่เขาจะขอความรักขอจดทะเบียนกันส่วนใหญ่

แต่งงานสุดโรแมนติกระดับโลก
กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ จด เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะจด
หอไอเฟลกรุงปารีอันนี้บรรยากาศดีอยู่ที่สูง
ซิดนี่ฮาเบอร์บริชสะพานที่ประเทศออสเตรเลีย ค่ะ
เชื่อไหมว่าที่ไหนอ่าวมายาเกาะพี
อันนี้แหละอันนี้แหละใกล้ดีถูกดี
ประเทศไทยก็นิยมมาขอความรักกันนะฮะ
จตุรัสซานมาโคกรุงเวนิสประเทศอิตาลีอันนี้สวย
เพราะว่าเขาอยู่กลางจตุระพอดีของกรุงเวนิสเขา
แล้วก็อันดับ เจ็ด หาดไวกิกิ แล้วก็เกาะโออาฮูของฮาวายนั่นเองนะครับ
สถานที่ระดับโลกไทยติดอันดับด้วย
นั่นก็คือหาดราวัยของหาดอ่าวมายาของเกาะพีพีนะฮะหาดรา